เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของการตกหลุม
คือถ้าตกหลุมรักข้างเดียวแล้วมันเหนื่อยจิตเหนื่อยใจ
มันก็เหมือนกับการที่ตกหลุมข้างถนน
ชาวบ้านนั้นไซส์เหนื่อยใจเหมือนกัน
ที่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมามีหลุมข้างทางเบอร์เริ่มเทิม
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านครับ
ไปดูกันหน่อยหลุมมันใหญ่จริงนะคุณผู้ชมนะ
แล้วเขาบอกว่าไอ้หลุมนี้มันสร้างความเดือดร้อนเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
แล้วล่าสุดรถพลิกอัพผ่านมาเสียหลักตกไอ้หลุมเนี่ย
ทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นรถยางแตก
คิดภาพดูรถยางแตกวุ่นวายสิครับ
แต่ยังเคราะห์ดีที่คนขับรถสามารถควบคุมรถเอาไว้ได้มันจะไม่เคราะห์ดีแบบนี้
กันทุกคนนะครับรถยางแตกทีมันเสียการควบคุมนะ ชาวบ้านเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ที่มีคนเนี่ยประสบอุบัติเหตุจากการตกหลุมบนถนนที่เส้นนี้ อืม
รถยนต์ไม่เท่าไหร่รถมอเตอร์ไซค์นี่สิตกหลุมลงไป
ล้มกันละเนละนาดบาดเจ็บกันไปก็เยอะนะครับ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ยังไม่มีใครมาแก้ไขปัญหาให้
ตอนนี้โอ้โหกลุ่มน้องจิตอาสาเขาพากันมาเลยครับ
ยกพวกกันมาเลย มาช่วยกันซ่อมถนนโอ้โหขอปรบไม้ปรบมือแล้วก็เป็นกำลังใจให้จริงๆ
น้องยุทธนาเท้านอกครับเป็นตัวแทนของกลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้แหละครับ
คือเป็นกลุ่มจิตอาสากล้าทำดีบัวใหญ่เขาขนเพื่อนเพื่อนพี่
น้องๆที่มีใจรักงานจิตอาสานี่มากลบหลุมที่เป็นหลุมเป็นบ่อบริเวณถนนแห่งนี้
คือซ่อมแซมบางส่วนซ่อมแซมเบื้องต้นไว้ก่อน
แล้วรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวเขามาจัดการไกล่เกลี่ยเกลี่ยถนนให้มันแบบว่าเรียบ
ให้มันแบบว่าดูสวยงามกว่านี้นะครับแต่นี่คือซ่อมแบบว่าชั่วคราวไปก่อนนั่นเอง
ยังไงผมก็เห็นแล้วเนี่ยอยากจะชื่นชมจิตอาสากลุ่มนี้ แล้วก็ฝากไป่ ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบถนนเส้นนี้ ค่ะใช
ให้มาช่วยปรับปรุงถนนด้วยนะ ใช่แล้ว